ญาติเหยื่อก็รวมตัวกันไปที่กองปราบ

เพราะว่ากลัวว่าถ้าตำรวจชมบุรีทำคดีเนี่ย

ส่วนเหยื่อรายที่สิบเก้าเสียชีวิตแล้ว

สารพัทยาออกหมายจับเสียยศนะฮะ
ในฐานะลงทุนให้ลูกเปิดผับแล้ว
เอาบรรยากาศของญาติเหยื่อก่อนนะครับ
ช่วงบ่ายที่ศูนย์รับแจ้งความ

ย่านผลโยธินนายรณรงค์แก้วเพชร

ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมพร้อม

เมาเท่นบีผับจังหวัดชมบุรีกว่า สิบสาม ราย

กองปราบปรามนะครับเพื่อขอให้รับ

เนื่องจากเกรงกลัวผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
และตำรวจชนบุรีจะทำคดี
แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนจนทั้งผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ นายรณรงค์เปิดเผยว่าวันนี้นำหลักฐานบางส่วนมาให้กองปราบนะฮะเพื่อให้รับโอนคดีเนื่อง
ไม่เชื่อมั่นเลยในการทำคดีของตำรวจ
ในพื้นที่และถ้ากองปราบรับคดี
สอบสวนเองจะทำให้มีพยาน

ส่วนประเด็นที่อยากให้กองปราบตรวจสอบนั้น

เจ้าหน้าที่รัฐมีเอี่ยวผลประโยชน์

เกี่ยวข้องหรือไม่แล้วก็ประเด็นที่สาม
คือเสียบีเจ้าของผับที่ถูกดำเนินคดี
ไม่ใช่เจ้าของตัวจริงนะฮะ ต้องให้ทางกองปราบปราม
ลงไปทำเพราะเป็นส่วนกลาง ให้พื้นที่ทำไม่ได้หรอกครับ อิทธิพลเยอะ วันนี้เองผู้เสียหายก็ไม่
ไม่ได้มีใครได้รับการเยียวยาทุกคนดิ้นรนเองกันหมด จนกระทั่งทยอยเสียชีวิตเรื่อยๆแล้วเราจะปล่อยให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นซ้ำแบบเดิมไม่ได้วันนี้
ก็เลยพาผู้เสียหายทั้ง
หมด สิบสาม ครอบครัวเป็นตัวแทนนะครับ

นางสาวนิชารัฐกิรติจริยพันธ์

ดนตรีที่เสียชีวิตในคืนนั้นแหละนะครับ
ตอนนี้ครอบครัวได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยา

เพราะว่าผู้ตายมีลูกเล็กสองคน

จึงมาร้องกองปราบให้ช่วยนะฮะ ความลำบากก็ตรงนี้ไม่ไม่รู้ว่าเราจะสามารถเรียกร้องสิทธิการศึกษาของเด็กสองคนนี้ ได้จากที่ไหนทางทางผับเนี่ยจะสามารถมาดูแลในตรงนี้ได้ไหมหรือว่าเราจะต้องดำเนินการยังไงต่อก็เลยวันนี้ก็เลยขอมาเรียกร้องสิทธิ์ให้กับหลานๆแล้วก็ครอบครัวของน้องค่ะ เบื้องต้นนะฮะตำรวจกองปราบปรามรับเรื่องเอาไว้นะฮะก่อนเสนอกับผู้บังคับบัญชาแล้วก็มีการสอบปาก
ทุกข์ไว้ก่อนด้วยนะครับ คุณผู้ชมฮะอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของผู้เสียชีวิต จากเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้มีเพิ่มเป็นรายที่ สิบเก้า นะครับช่วงกลางดึกนางวีนาอินสิริอายุ ห้าสิบสี่ ปีเป็นครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนชุมชนวัดบ้านแลงแล้วก็เป็นแม่ของนางสาวอาทิตยาอินสิริหรือว่าน้องไอซ์อายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นเหยื่อที่บาดเจ็บจากเหตุเพลิงไหม้

วันเกิดเหตุเธอถูกเพลิงไหม้

ก็ระดับสามนะสำหรับการตกเป็นเหยื่อนะครับ

ขอทุกคนกล่าวสัมเพพุทธามิ
เพื่อให้น้องได้ไปสู่พบภูมิที่ดีนะครับ
สำหรับน้องไอซ์เนี่ยเป็นแฟนสาวของ

ที่เสียชีวิตคากองเพลิงในวันเกิดเหตุแล้วครับ
มีบาดแผลลึกไฟไหม้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่อิ่มนะฮะ
อิ่มกับไอซ์เป็นแฟนกัน

คุณนะฮะสรุปเสียชีวิตทั้งคู่แล้วนะครับ

ร่างกายไม่ตอบสนองแล้วนะครับ

จนสุดท้ายก็เกิดภาวะช็อก

แสดงความเสียใจต่อการจากไป

ต้องเรียกว่าเป็นทั้งคู่นะครับเพราะเป็นเหตุสลดจริงนะครับ

บำเพ็ญกุศลที่วัดนาตาขวัญ

อนุมัติออกหมายจับนายสมยศ

นายพงศิริปั้นประสงค์เจ้าของ
นี่คือพ่อและลูกนะครับในข้อหากระทำการ
โดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายสาหัส
และที่สำคัญคือร่วมกันตั้งสถานบริการ
โดยไม่รับอนุญาตตามหมายจับเลขที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
ส่วนสาเหตุที่ออกหมายจับเสียยศพ่อของเสียบีนั้นนะครับ
เพราะว่านายสมยศเป็นคนลงทุนคุณ
แต่ใช้ชื่อลูกชายคือเสียบีดำเนินกิจการเมาเท่นบีผับแทน
ซึ่งคนในพื้นที่รู้กันดีนะครับ
เสียยศเป็นคนที่มีชื่อเสียงในอำเภอสัตหีบ
เป็นเจ้าของโรงฆ่าสัตว์เจ้าของเขียงหมูในตลาดสดอีกหลายแห่งนะครับ
เบื้องต้นพลตำรวจตรีอัฐศิษย์กิจจาหาร
ผู้การจังหวัดชนบุรีได้สั่งการให้ชุดสืบสวน
เร่งดำเนินการจับกลุ่มตัวแล้วนะครับ
อีกทั้งประสานญาติให้ติดต่อเสียยศเพื่อเข้ามามอบตัว
แต่ก็มีกระแสข่าวอีกทางหนึ่งบอกว่าเสียยศ
เดินทางออกจากจังหวัดชนบุรีไปต่างจังหวัดแล้วนะฮะ